ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับที่จะเจอกับทางด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรต
ก่อนที่จะไปดูการฝึกซ้อมนะครับไปดูอิริยบทสบายของเหล่าบรรดานักเตะทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนักเตะทีมชาติไทยก็เดินทางไปเยี่ยมชม
และเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ไม่ใช่ชาวมุสลิมนั้นสามารถเข้าชมได้
โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนที่จะกลับไปพักผ่อนและฝึกซ้อมต่อในช่วงค่ำครับ
ส่วนประเด็นที่หลายคนนั้นเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน
ไซต์ตัวเก่งของเรานั้นมีใบเหลืองติดตัวอยู่หนึ่งใบ
ซึ่งหากโดนอีกหนึ่งใบนั้นก็จะพลาดในการลงสนามนัดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศรเปิดเผยว่าไม่กังวล
และจะให้เจ้าอุ้มนั้นโฟกัสในเกมของตัวเอง
ซึ่งหากโดนใบเหลืองจริงก็จะมีผู้เล่นที่สามารถทดแทนได้
และมีการสำรองผู้เล่นเอาไว้ตำแหน่งละสามคนแล้วครับ
ไม่ครับก็คือให้เล่นตามเกมเพราะว่าเราเน้นวินัยในเกมลุกเกมรับอยู่แล้ว
ไปตามสถานะเขาเรียกว่าไปตามสถานการณ์นะครับ
เวลาจะเข้าเข้าไม่เต็มที่ไม่หนักหน่วงพอ
ฉะนั้นคนไหนที่ติดโทษแบนเราก็กำชับบ้างพิเศษนิดหน่อย
แต่ก็ไม่ให้แบบเกิดเขาเรียกว่าเสียสมาธิ
แต่ถ้ามันสุดวิสัยจริงก็เรามีเตรียมคนทดแทนอยู่แล้ว
ตอนนี้มันก็มีสี่ห้าคนด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเราไม่ได้โฟกัสที่คนใดคนหนึ่ง
เพราะว่ามันยังมีอีก แปด เกมที่รออยู่นะครับ พี่โก้ครับ ไปดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่นำมาโดยเมดี้อาลีเฮดโค้ชของทีมครับเปิดเผยว่าความพร้อมล่าสุดตอนนี้ทีมนั้นไม่มีนักเตะบาดเจ็บและผู้เล่นก็สมบูรณ์พร้อมทุกตำแหน่งนะครับซึ่งการเจอกับไท
คนในเกมที่เจอกับออสเตรเลีย
เมื่อเดือนที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดนะครับทางเจ้าถิ่น
เขาได้แจกบัตรฟรีในราคาที่นั่งปกติทุกที่นั่งเลยทีเดียวครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับมีโปรแกรมลงสนามพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตที่สนามโมฮัมเหม็ดบินซาเยดสเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาของไทยครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมต่อนะครับเจอกับอิรักครับ